นายนพัฒน์กับใบเฟิร์นพิมชนก
เป็นไงล่ะแซวไปแซวมาอุ๊ยลงเออ

แต่ข่าวนี้เราจะเล่าถึงข่าวดีของหนุ่มนายนพัฒน์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้บ้านที่เป็นเรือน

บ้านที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
เตรียมที่จะเข้าอยู่ในปีหน้าได้แล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋า

ซึ่งบ้านหลังนี้หนุ่มนายเนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า
เขาทุ่มทุนนะทั้งแรงกายแรงใจ
เพื่อให้ได้ตามแบบที่ฝันเอาไว้
คือดูแลเองหมดตั้งแต่เรื่องออกแบบ
ว่างนี่ค่ะก็ไปช่วยคุมงานก่อสร้าง
ทุ่มเรื่องนี้แล้วเรื่องมูหนุ่มนายก็จัดเต็ม
เพราะเตรียมที่จะไปขอเลิกดีจากพี่หมอช้าง
ให้ดูเลิกทำบุญขึ้นบ้านใหม่ช่วงต้นปีหน้า
เพื่อความเป็นซีริมงคลกับบ้าน
ให้บ้านปังปังปัง

แล้วใกล้มากๆแล้วครับผม ดูฤกษ์เตรียมทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรได้บ้างหรือยังคะ?
ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวโทรหาพี่หมอช้าง

แล้วก็ปกติเวลาเราดูเลิกหรืออะไรก็จะโทรหาพี่ช้างอยู่แล้ว

มีอะไรก็จะไลน์หาโทรหาแกอยู่ตลอดเวลา

ผมโชคดีนะเราสร้างสมัยก่อนที่แบบ

ไม่ได้ช่วยเขาความชอบคนละแบบ

หลายคนตั้งคำถามนะว่าหลังใหญ่ขนาดนี้

หลังยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้

แซวเฉยแต่ที่ราคา
สูงจริงแล้วก็ควักเงินจ่ายจริง
นี่คือต้นชุมแสง
คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคน
ฟังราคาแล้วเนี่ยปาดเหงื่อ
คิดมาดีแล้วตั้งใจอยากให้ต้นนี้อยู่ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยล่ะค่ะ
ต้นชุมแสงต้นประธานของผมด้วยด้วยชื่อเนี่ยผมชอบมาก
คือเป็นต้นไม้ที่เป็นชื่อมงคล

ไม่ถึงหลักล้านเรื่องราคาเนี่ยอาจจะมากหรือน้อย
แต่ว่าความพึงพอใจแล้วก็ความชอบเนี่ยผมรู้สึกว่าสู้ไม่ได้เลย

มากเลย ไม่ถึงนั้นว่าแสนปลายๆ
สมกับหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงมานะยินดีด้วยนะคะ